เป็นงานครบรอบวันเกิดของลูกสาว

ความน่ารักน่าเอ็นดูของครอบครัวของพี่หนุ่มสอนราม
ขึ้นเยอะเลยนะ ใช่แล้วน่าเอ็นดูเนาะโอ้นะคะ ซึ่งพอเราได้เจอพี่หนุ่มสอนราม
นะคะก็ได้ถามถึงโมเมนต์ในวันเกิดนะคะ
ฉลองวันครบรอบสองขวบของลูกสาวเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งพี่หนุ่มก็เผยว่านะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะ ตอนนี้ต้องทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแผนหมดเลยค่ะ
แต่เดิมเนี่ยตั้งใจจะพาลูกสาวและคุณแม่ไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ
แต่เพื่อความปลอดภัยก็เลยเปลี่ยนมาเป่าเค้กเนี่ยค่ะแบบเรียบง่ายที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งความน่ารักน่าชังของลูกสาวตอนนี้นะคะก็ทำเอาคุณพ่ออย่างพี่หนุ่มสอนรามเนี่ยหลงสุดๆเลยละค่ะ
ส่วนปีนี้นะคะก็สาวติ๊กกนิษฐรินค่ะคุณแม่ของน้องเนี่ยคือเขาตั้งใจจะเอาของขวัญวันเกิดมาให้นะคะ
แล้วคำขอของสาวติ๊กที่อยากจะได้ก็คือขอลูกสาวไปค้างคืนด้วยนะคะ
พี่หนุ่มค่ะก็จะมีแววใจอ่อนต่อหรือเปล่านะคุณผู้ชมเรื่องพ่อแม่สายสัมพันธ์อย่างนี้นะคะ
เราไปฟังสัมภาษณ์จากพี่หนุ่มสอนรามกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็สองขวบเต็มแล้วครับกลับบ้านก็ซื้อเค้กปอนด์หนึ่งฮะแล้วก็ซื้อกระปุกออมสินลูกหมู
เป็นของวันเกิดจริงครับคือแบ่งเวลาเลี้ยงน้องเนี่ยคือเรามีพี่เลี้ยงคอยดูแลน้องอยู่แล้วดูแลคุณแม่อยู่แล้ว
วันไหนมีงานก็ไปทำวันไหนที่ไม่มีงานก็เล่นกับลูกอยู่บ้าน แล้วก็ไม่ไม่พยายามไปในพื้นที่ที่มันสุ่มเสี่ยง

ไปนอนด้วยสักคืนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องดูแลความเหมาะสมก่อน